รวบรวมมาให้ชมกันแบบจุใจมีอะไรบ้างไปดูเลย
เรื่องราวต่อไปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการสร้างรายได้สร้างอาชีพ
ในช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็ย่อมมีของดีของอร่อยออกมาให้เรากินกัน
ว่าแต่จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย
ของดีสร้างรายได้อย่างแรกนั่นก็คือเห็ดทอบกิโลกรัมละเจ็ดร้อยบาท

ไปกันที่ตลาดสดท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว
และตลาดต่างทั่วจังหวัดพยาว
ในช่วงนี้ถือเป็นต้นปีของฤดูฝน
จึงเริ่มมีพ่อค้าแม่ค้านำเห็ดถอบออกมาวางขายกันอย่างคึกคัก
คุณพรทิพย์ส่องแสงแม่ค้าผักในตลาด
ได้นำเห็ดถอบมาวางขายกิโลกรัมละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
นอกจากนี้ยังมีการแบ่งขายเป็นขนาดใหญ่และขนาดเล็ก
ราคา สองร้อยถึงสามร้อย บาท
ซึ่งปรากฏว่าโอ้โหขายดีอย่างมากเลยทีเดียว
และผู้คนจะนิยมหาซื้อไปทำอาหารกินกันครับ
แม้จะราคาแพงมากก็ตาม
โดยในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เห็ดถอบมีรสชาติอร่อย

เห็ดถอบสามารถนำไปทำอาหารได้ทั้งต้มผัดแกง
และที่สำคัญหาทานได้ยาก
เพราะหนึ่งปีจะมีเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
ของดีสร้างรายได้อย่างที่สองนั่นก็คือเห็ดป่า
ชาวบ้านขายได้วันละ สองพัน บาทที่จังหวัดสกลนคร
ไปกันที่แผงขายของริมทาง

กาลสินตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
เนื่องจากช่วงนี้เข้าช่วงหน้าฝน
ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้เห็ดป่าชนิดต่างพุดขึ้นมาอย่างมากมาย
ชาวบ้านในพื้นที่จึงใช้โอกาสนี้ออกมาเก็บเห็ดป่าขาย
สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
โดยชาวบ้านเขาจะเข้าไปเก็บเห็ดในพื้นที่ป่าเขาภูพาน
ซึ่งในนั้นจะประกอบไปด้วยเห็ดป่านานาชนิด
ได้แก่เห็ดเพาะเห็ดปลวกเห็ดพึ่งเห็ดดินเห็ดกอแดงใหญ่และเห็ดระโงก
แต่หนึ่งในนี้มีเห็ดชนิดหนึ่งที่ฮอตฮิตที่สุด
เพราะขายได้ราคาสูงกว่าเห็ดชนิดอื่น
นั่นก็คือเห็ดระโงกนั่นเอง
โดยราคาเห็ดชนิดต่างจะขายเป็นกระทง

แต่ถ้าเป็นเห็ดระโงกแล้วก็จะขายกระทงละหนึ่งร้อยบาท
ทำให้ชาวบ้านมีรายได้วันละ สองพัน บาทต่อวันเลยทีเดียว

และของดีสร้างรายได้อย่างสุดท้าย
นั่นก็คืออึงย่างจังหวัดนครราชศรีมา
หน้าฝนแบบนี้ทำให้บริเวณสองข้างทาง
ริมถนนสายสามศูนย์สี่ราชศรีมากบินบุรี
ตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมา
มีชาวบ้านมาตั้งแผงขายอึ่งกันเป็นจำนวนมาก
แม่ประชาชนที่สัญจรไปมาก็ให้ความสนใจ
จอดรถแวะซื้อกันอย่างต่อเนื่อง
จึงเป็นการสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าอึ่งได้เป็นอย่างดี
พ่อค้าแม่ขายมีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นอกจากชาวบ้านจะทำเกษตรแล้ว
ยังจับอึงขายกันด้วย
ซึ่งก็มีทั้งอึงสดอึงย่างและปลาร้าอึง
อึ่งสดจะขายในราคากิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาท
ส่วนอึ่งย่างไข่จะขายไม้ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อึ่งไม้ไข่ย่างขายสามไม้หนึ่งร้อยบาท
และปลาร้าอึ่งจะขายกระปุกละสองร้อยห้าสิบบาท
ฝนตกมาแบบนี้ชุ่มชำนับว่าเป็นชั่วโมงทำกิน
ทำเงินของชาวบ้านเลยล่ะครับใครผ่านไปแวะซื้อกันได้เลยจ้า เห็นแล้วอึ้งไปเลย อ๋ออึ้ง แต่อึ้งจริงๆ อึ้งค่ะ อึ้ง เอออึ้งอึ้งมากๆเลยนะคะ